เรื่องนี้เขาว่ามันแปลกคุณตาท่านหนึ่งอายุตั้งเก้าสิบกว่า
จะร้อยแล้วอะแล้วเดินเองไม่ได้อยู่หายออกจากบ้าน
ยังดีที่เจอแต่พอเจอแล้วคุณตามาเล่าว่าที่หายออกไปจากบ้านอะ
มีคนหรือผีก็ไม่รู้พาคุณตาออกไปครับ
โอ้โห ดูเอาละกันนี่คือสภาพนะ
สภาพของคุณตานะยังเคราะห์ดีที่เจอนะครับโอ้โห
ท่านเนี่ยชื่อว่าตาตู้พรมจันทร์อายุเก้าสิบสองปี
เก้าสิบสองอะอายุยืนอะ คุณผู้ชมฮะ
คุณตาเนี่ยนะจะไปไหนมาไหนต้องใช้อะไรไม้เท้าช่วยเดิน
แล้วยังต้องมีคนช่วยพยุงเดินอยู่ตลอดเวลาไปเองไม่ได้แต่ก่อนหน้านี้ครับ
ลูกหลานของคุณตาเนี่ยประกาศนะประกาศในออนไลน์ด้วยตามหาคุณตาให้ที
ค่ะ ตาหายตัวจากบ้านไปอย่างปริศนาเหตุเกิดในช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบสาม
กรกฎาคมที่ผ่านมาที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี
คือคนที่ไปพบกับตาตู้น่ะไปเจอในจุดที่ว่าเฮ้ย
คุณตาไปเองได้อย่างไร เพราะว่าจุดที่ไปเจอตรงนั้นเนี่ยนะ ค่ะ
เขาบอกว่าต้องปีนปีนรั้วข้ามกำแพงอิดบล็อกที่สูงประมาณสักเมตรกว่าเมตรครึ่ง
ถึงจะเข้าไปได้ แล้วไปเจอตาตู้อะอยู่ใต้ต้นมะนาว อืม
ห่างจากตัวบ้านประมาณสักสองร้อยเมตรนี่นี่ต้องข้ามกำแพงแบบนี้ไป
ขึ้นไปยังไง สูงน่ะ เขาบอกว่ามันไม่มีช่องทางอื่นเลย
ทางนี้เท่านั้นถึงจะไปได้งั้นไปถามตาตู้ก่อน
ตาตู้ตาตู้คุณตาเล่าให้ฟังหน่อยคุณตาผ่านไปได้ยังไง
คุณตาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคุณผู้ชมดูแล้วฟังแล้ว
วิจารณญาณตามไปด้วยคุณตาบอกว่าเดินตามผู้หญิง
สวมชุดไทยสีฟ้าใส่ชะดาด้วย

แต่งตัวของผู้หญิงสาม คนนี่เป็นจั่งใด เอ๊ะจะพูดเป็นคนได้ไหม

เล่าตามคุณตาคุณตาบอกเห็นสามคน

มีหญิงสาวสองคนช่วยกันจูงแขนซ้ายขวาอีกคนพยุงหลัง

ประมาณว่าผลักก้น ดันก้นขึ้นไปข้ามกำแพงไป

ผู้หญิงทั้งสามคนบอกคุณตาอย่างนี้ว่าอยากได้สร้อยลูกปัด

แกได้มาจริงตอนบวชสามเณร
ที่วัดป่าสุธาวาสจังหวัดสกลนคร
ซึ่งเป็นของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต
แต่อย่างนี้ในตอนนั้นคุณตาบอกไม่ให้
ยังไงก็ไม่ให้มันเป็นของมีค่า
แต่หญิงสาวสามคนชุดไทยบอกว่าให้เถอะเดี๋ยวจะเอาเงินให้
มีข้อแม้ด้วยคุณตาต้องสวดมนต์ให้จบนะ
แล้วก็เผยให้เห็นถึงเงินมหาศาลที่วางเอาไว้บนพานทอง

คุณตาก็ยอมจำนวนสวดมนต์ตามนั้น
แต่ในช่วงที่สวดมนต์อยู่นาโมตาสาพระควะโต

เรียกบอกตาตูมตาตูมกลับบ้านเร็ว

เอาแต่อย่างนี้แกบอกแกแอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะ
เฮ้ยตาตุ้มเอาจีเอาดี

คือถ้าเกิดว่าสามสาวชุดไทยมาเรียกแกอีก

อะไปถามคนนี้ดีกว่าครับ
คนที่พบคุณตานั่นแหละก็คือคุณสุธิรักษ์
เขาเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเนี่ยได้รับแจ้งนี่นี่ท่านนี้นะ

คุณตาหายไปตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
แกก็เลยช่วยช่วยอย่างแรกคือโพสต์ลงในโซเชียล

สุดท้ายก็เจอนั่นแหละช่วงบ่ายไปเจอแกนั่งอยู่ใต้ต้นมะนาว
มีคนตามหาแล้วหลายรอบเอาจริงก่อนที่จะไปเจอตรงนั้น
ที่อยู่ห่างจากบ้านสักสองร้อยเมตรแต่หายังไงก็หาไม่เจอ
ตัวคนที่เขาตามหาหรือญาติญาติเองก็ตั้งจิตอธิษฐาน
อันนี้เรื่องความเชื่อแล้วนะตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงพ่อทองคำ
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวอุดรธานี
ให้ช่วยเปิดทางให้หน่อยให้เจอกับคุณตา

นี่ตอนเจอเป็นอย่างนี้นั่งอยู่ใต้ต้นมะนาวตรงนี้

เอาจริงนะถ้าจะว่าเรื่องผีบางตาอันนี้ผมก็ไม่ว่า
มองไม่เห็นนะความเชื่อแต่คุณดูพื้นที่ตรงนั้น
มันรกนะใช่ค่ะต้นมงต้นไม้เต็มไปหมด

เวลาญาติญาติหรือใครก็ตามที่เดินผ่านนั้นบอกคุณตาตาตุ้มตาตุ้มตาตุ้ม ส่งเสียงบ้างไหมล่ะเอออยู่นี่ เป็นไปได้ว่าคุณตาอาจจะหู
ดีแล้ว ไม่ เก้าสิบสองแล้วนี่ใช่ไหมล่ะอะอย่างนี้ละกันหลายคนเชื่ออะคนในพื้นที่เขาก็เชื่อว่าเหตุการณ์เนี้ย อ๋อ ไม่ได้ยิน
เป็นเรื่องของผีบังตา เอางี้ละกันคุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่อง

เพราะตรงนั้นก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่า

มากับวิญญาณหรือผีชุดไทยสามตัวสาม
ตนที่คุณตาเล่าให้ฟังหรือมีใครพาคุณตามากันแน่
หรือมันเป็นเรื่องของผู้สูงอายุ
ที่ท่านอาจจะคิดจินตนาการไปเองไหม
หรือไอ้ตรงนั้นที่บอกว่าต้องข้ามรั้วอย่างเดียวเนี่ย

ก็ฝากไปถึงทุกบ้านที่มีผู้สูงอายุช่วยกันดูแลแล้วกัน